ผู้ชมครับมีคุณแม่ท่านหนึ่ง

ก็ให้ลูกอะนะลูกชายอายุแปดขวบ
ปิดประตูรั้วหน้าบ้านหน่อย
ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ประตูเหล็กแบบล้อเลื่อนอย่างนี้

ทางขวามือเหมือนกับเหล็กมันหลุด

ไม่ไหวหรอกค่ะเด็กตัวนิดเดียวเอง
น้องก็ตะโกนร้องเรียกแม่แม่ก็มาช่วยแล้วก็ยกประตูขึ้นมา
แล้วก็ให้ลูกเนี่ยไถตัวออกมาจากประตู
โอ้โหนี่ฟังเสียงตอนที่แม่ทิ้งประตูลงไปโค้มนี่เห็นไหมฮะ

ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ยังไม่รู้ว่าจะทานน้ำหนักประตูรั้วเหล็กตรงนี้ไหวหรือเปล่านะฮะ

เออคือน้องได้ยินเสียงแล้วแหละน้องก็หันไปดู
แต่ก็เด็กอะเนาะก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเอาแบบไหนจะพุ่งตัวเองออกมาให้พ้นรัศมีประตู
หรือว่าจะยังไงก็พยายามคานเอาไว้แต่คานน้ำหนักไม่ไหวนะ
ครับคุณแม่ของน้องชื่อแม่ก้อยนะฮะโพสต์คลิปเอาไว้บอก
แม่เป็นคนบอกให้ลูกไปปิดประตูเองแม่ขอโทษ ต้องผ่า
ตัดใส่เหล็กทำกายภาพครบหนึ่งปีค่อยผ่าตัดเอาเหล็กออก
อีก เจ็บกว่าลูกก็แม่นี่แหละ นี่คุณแม่โพสต์ภาพเอ็กซเรย์ไว้
ด้วยนี่ฮะฟิล์มเอ็กซอเรย์ คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเสาร์
มิถุนายนนะครับเก้าโมงเช้านะบ้านอยู่ที่ตำบลดอนข่อยอำเภอ
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนี่บาดแผลของอาเป๋านะฮะอายุแปดขวบ
นะฮะ แม่บอกว่าแม่ก็เปิดประตูเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านแล้วแม่
เข้ามาในบ้านเอ้ายังไม่ได้ปิดประตู แม่ก็เลยบอกอาเป๋า ค่ะ
ไปปิดประตูหน่อยลูกคือปกติอาเป๋าจะไปปิดประตูเปิดประตู
กับแม่อยู่แล้วไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือ
พอแม่ยกประตูขึ้นแล้วก็มาดูลูกชายเนี่ยแล้วก็เรียกพ่อ
ให้พาส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะประตูเนี่ยที่เป็นประตูเหล็กที่มันหลุด
จากรางอะนะใช้งานมา ห้าหก ปีแล้วล่ะนะครับ ปรากฏว่าอาการของลูก
ชายนะครับกระดูกแขนท่อนล่างตรงข้อศอกถึงข้อมือหักสองท่อน
ต้องใส่เหล็กทำกายภาพตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ คุณแม่
ของน้องก็เลยฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัว

ตอนนี้น้องก็ได้รับการผ่าตัดใส่เหล็กแล้วเรียบร้อยค่ะตอน
อยู่ในขั้นตอนการกายภาพก็อยากฝากผู้ปกครองทุกทุกคนนะคะว่า
อย่าประมาทอย่าให้ลูกไปใกล้กับประตูซึ่งประตูกับเด็กมีข่าว
เยอะออกมาแล้วค่ะ อย่าประมาทดีกว่าค่ะ ให้คุณแม่หรือว่าผู้ปกครอง
ไปเปิดปิดประตูเองดีกว่าค่ะ ขอให้อาเป๋าหายเร็วๆนะฝากของคุณ
คุณแม่ด้วยนะฮะที่เอาเรื่องราวมาส่งต่อเป็นอุทาหรณ์กัน ใช่
เพราะว่าจริงแล้วถือว่าเคราะห์ดีนะที่น้องไม่เป็นอันตราย
ถึงชีวิตเนี่ยมันเคยมีหลายเคสแล้วที่มันถึงขั้นเสียชีวิต